สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทย

ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
และในวันนี้โค้ชซิโก้มีแผนการรับมือทีมสมุไร
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย โซนเอเชียมาฝากกัน
ตัวผู้เล่นเนี่ยในแต่ละตำแหน่งเราก็มีข้อมูลแล้ว
ขอให้เรามีความมั่นใจนะครับกล้านะครับต้องไม่กลัว
พร้อมไปทำความรู้จักกับอดีตกองหน้าร่างโย่ง
ศูนย์หน้าผู้โด่งดังในระดับเอเชีย
กับบทบาทใหม่ในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของวรวุฒิศรีมะคะ
ถ้าเราคิดที่จะเล่นฟุตบอลให้ ให้ก้าวไปข้างหน้าเป็นอาชีพไปได้เนี่ย
พื้นฐานเราต้องดีจะฝากไว้อย่างก็คือ
ขอให้เล่นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ
และที่สำคัญคือ อย่าทรยศอาชีพตัวเอง
ทั้งหมดนี้ติดตามก็ได้เต็มใน
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจ

ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ

ของแฟนบอลชาวไทยครับผม อีกไม่กี่วันนะท่านผู้ชมครับ จะถึงวันสำคัญนะฮะที่
ตอนนี้เดินทางไปเรียบร้อยนะครับ

แฟนบอลชาวไทยนะครับกองเชียร์
ส่งแรงใจแรงเชียร์กันไปนะฮะ

จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ว่าจะมีไม้เด็ดทีเด็ดมีแผนอะไรมีการเตรียมตัวอะไร
ในการลงทำศึกกับทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับ
พูดถึงทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ

จากโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะมารายการเราครับ
มาพูดคุยนะฮะมุมมองต่างๆในการเตรียมทีม
แต่ก่อนที่เรานะฮะจะไปเจอนะฮะเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมได้พูดไปนะครับ
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอล

สำหรับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไทยในสัปดาห์นี้
รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา

เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติซาอุดิอาระเบีย

หลุดเข้าไปยิงให้ซาอุนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์

ที่ป่วนแนวรับซาอุดิอาระเบียได้หลายครั้ง
ได้ยิงหลุดเสาสองออกไปนิดเดียว

แทนประทุมชูทองและปรับมาเล่นระบบ สี่ สาม
ซึ่งโอกาสดีที่สุดเป็นของพีรพัฒน์แต่ก็ยิงหลุดเสาแรกออกไป
นาทีที่ แปดสิบสี่ ซาอุดิอาระเบียหนีเป็น สอง ประตูต่อศูนย์
จากการสกัดเข้าประตูตัวเองของธนบูลเกษารัตน์
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บซาอุดิอาระเบียโต้กลับ
และเป็นซาลมานอัลโมอาเซอร์ยิงปิดเกม
เอาชนะทีมชาติไทย สามประตูต่อศูนย์ รั้งจ่าฝูงต่อไปที่ สิบสาม คะแนน
ส่วนทีมชาติไทยยังคงมีเพียงแค่ หนึ่ง คะแนน ขอโทษแฟนบอลชาวไทยนะฮะ น้องๆก็ตั้งใจที่จะเปิดเกมรุกนะครับจะเห็นได้ว่าครึ่งแรกเนี่ย เราบีบ pressing แดนบนเลยนะครับนะแต่เราก็เสียง่ายๆลูกหนึ่งทีนี้ ครึ่งหลังเนี่ยเราก็ต้องไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าเราเล่นต่อหน้าแฟนฉะนั้น เราแพ้ก็คงแพ้ด้วยกันทั้งทั้งหมดนะครับสิ่งที่พี่ก็ต้องกลับไปก็คือต้องเตรียม
ความพร้อมว่า นะมีเวลาอีก สี่ห้า วันที่จะเจอญี่ปุ่น แม้จะพบกับฝันร้าย แต่เหล่าทีมชาติไทยก็ยังคงสู้ต่อไป
ซึ่งล่าสุดก็ได้ออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย
ยังไงก็ตาม ขอเพียงแฟนบอลทุกคน
ช่วยกันส่งแรงเชียร์ให้กับเหล่าช้างศึกไทย
เพื่อเป็นพลังให้กับเหล่านักเตะทีมชาติไทยทุกคน

ไทยแลนด์สู้ ไทยแลนด์สู้ๆ

ความเคลื่อนไหวเกาะติดข่าวสารต่าง

มาฝากแฟนรายการทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนครับ

โดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทยนะครับ

จะมาพูดคุยถึงการเตรียมตัววางแผน
ในการรับศึกทีมชาติญี่ปุ่น
จะมีแผนเด็ดอะไรช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
วันนี้ญี่ปุ่นหรือชาติในเอเชีย

แต่ถ้าเราอยากจะชนะเขา

จริงแล้วเนี่ยนะฮะทุกอย่างก็เป็นไปได้หมด